กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของพี่นกจากจังหวัดนครปฐม
จะมากู้วิกฤตให้เป็นโอกาสกับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน
บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เอาใจช่วยไหนก็มากันแล้ว

พร้อมแล้วผมขอเชิญพี่นกขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ
พี่นกครับแล้วก็ทั้งครอบครัว
ในเรื่องคำถามนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวเราทั้งหมด

ผมจะมีเรื่องทั้งหมด เป็นคำถามห้าเรื่อง
ถ้าพร้อมแล้วพี่นกมาดูห้าเรื่องพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งพระปฐมเจดีย์ เรื่องที่สองไทยรัฐทีวี เรื่องที่สามวันเกิดเรื่องที่สี่ฝรั่งเรื่องที่ห้า บทสวด

คำถามแต่ละเรื่องพี่นกจะเป็นคนเลือกต่อไปนี้
นกต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่า
เราพร้อมที่จะตอบเรื่องไหนที่เราคิดว่าเรารู้แน่
แล้วเรื่องไหนที่คุณแม่เรารู้
พี่ชายเรารู้พี่สาวเรารู้

มันอาจจะมีผลไปหมดเลยนะครับกับทุกข้อกับทุกคน

ถ้าพร้อมแล้วพี่นกจะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

เลือกตอบในเรื่องฝรั่งครับ
ทำไมเราถึงได้เลือกตอบเรื่องนี้

ก็ประมาณร่วมสิบปีได้แล้วค่ะ อ่า
ฝรั่งที่เราเก็บนั่นคือสายพันธุ์อะไรพอจะทราบไหมครับ

มีกี่พันนะครับฝรั่งที่ปลูกกัน

แล้วพี่นกสามารถดูออกไหมครับว่าลูกไหนเป็นพันธุ์อะไรอย่างนี้ครับ

เพราะว่าลูกมันจะคล้ายๆกันหมดเลย
เวลามันตัดผลมาลูกมันจะคล้ายๆกันหมดเลย
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ คือสิ่งนี้ครับ
ผลไหน คือฝรั่งกิมจู
ตัวเลือกที่หนึ่ง ผลที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองผลที่สอง

และตัวเลือกที่สี่ผลที่สี่ครับ
สามารถเดินมาดูใกล้ได้ครับ

ขี่กับฝรั่งมาร่วมสิบปีแล้ว
ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่แม่พอเดาออกค่ะว่าเป็นพันธุ์อะไร

ถ้าพร้อมแล้วพี่นกเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

พี่นกเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ผลที่สี่ครับ

ผมจะยังไม่เฉลยในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะตอบให้ครบสี่ข้อก่อนและเราจะไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ ค่ะ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกพี่ตุ้ยขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
นกจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ตุ้ยขึ้นมาตอบคำถามครับ
เหลือเรื่อง พระปฐมเจดี ไทยรัฐทีวี วันเกิด และเรื่องบทสวดมนต์

ถ้าพร้อมจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ตุ้ยขึ้นมาต่อชีวิตครับ

เชิญพี่ตุ้ยขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็ประมาณ สี่สิบหก ปีฮะ
สถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดนครปฐม คืออะไรบ้างพี่ตุ้ยพอจะบอกได้ไหม
ก็มีวัดไร่ขิงสวนสัมพรานเอ่อฟาร์มจระเข้สัมพรานแล้วก็ เอ่อองค์พระปฐมเจดีย์ฮะ ฮะ นะ
องค์พระปฐมเจดีนี่ก็คือยังไงคนที่ไปแล้วก็ต้องไปสการะบูชาแน่ๆ

ตุ้ยไปที่องค์ปฐมเจดีนี่บ่อยไหมครับ
บ่อยฮะ มีโอกาสนี้ไปแทบทุกเดือนนะครับ

เพราะว่า คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระร่วงโรจนฤทธิ์ ทรงประดิษฐาน อยู่ด้านทิศใดของพระปฐมเจดีย์
ตัวเลือกที่หนึ่งทิศ

ตัวเลือกที่สองทิศเหนือ
ตัวเลือกที่สามทิศตะวันออก
และตัวเลือกที่สี่ทิศตะวันตกครับ

ก็รู้สึกว่าตรงกับใจที่เรานึกไว้คิดว่าตอบได้แน่นอนครับ
ไปบ่อยเอ่อ มั่นใจฮะทราบแล้วครับที่ไหน
ถ้าพี่ตุ้ยเลือกตอบจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อสามทิศตะวันออกครับ
ตุ้ยเลือกตอบตัวเลือกที่สามทิศตะวันออกครับ

ตุ้ยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตุ้ยเลือกพี่ปูให้มาต่อชีวิตนะครับ
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ปูขึ้นมาตอบคำถามครับ

และ บทสวดมนต์
ขอเป็นไทยรัฐทีวี

เชิญพี่ปูขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ปกติชอบดูทีวีไหมครับ

แล้วรู้ไหมว่า เกมต่อชีวิตของเราออกอากาศช่องไหน

แล้วออกก็ออกวันเสาร์และวัน อาทิตย์

เวลาทุ่มสิบห้านาทีนะครับ
พี่ปูคุย ให้สบายใจเล่นๆนะ จ๋า

สำหรับคำถามเรื่องนี้คือ
รายการที่ออกอากาศก่อนรายการเกมต่อชีวิตคือรายการอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งเดินหน้าประเทศไทย
ตัวเลือกที่สอง ไทยรัฐนิวโชว์
ตัวเลือกที่สามร้องได้ให้ล้าน
และตัวเลือกที่สี่ข่าวในพระราชสำนัก
พอเห็นคำถามไทยรัฐทีวีก็คิดว่าตอบได้เลยค่ะ
เพราะดูรายการนี้ประจำค่ะ

พร้อมแล้วพี่ปูเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

พี่ปูเลือกตอบตัวเลือกที่สามร้องได้ให้ล้านครับ

เหลืออีกเพียงท่านเดียวที่จะขึ้นมาต่อชีวิตก็คือคุณแม่นะครับ
แต่นี้พี่ปูจะต้องเลือกว่าจะให้คุณแม่ขึ้นมาตอบเรื่องอะไร
ระหว่างเรื่องวันเกิด กับเรื่องบทสวดมนต์
เอาขอตอบบทสวดมนต์ บทสวดมนต์ค่ะ

ขอเชิญคุณแม่เหลือขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านต่อไปครับ
แม่ครับสวดมนต์บ่อยไหมอะ

เอาที่แม่เคยสวดนะครับส่วนใหญ่จะสวดอะไรครับสวดบทอะไร

บูชาพระพุทธเจ้านะครับเป็นบทสวดมนต์ที่ต้องท่อง
ก่อนบทสวดมนต์อื่นๆก็คือการตั้งนโมสามจบนี่เองนะครับ
ก็คืออย่างที่แม่ท่องมาเมื่อสักครู่นี้
เพราะว่าคำถามในเรื่องนี้ก็คือ
บทสวดมนต์บูชาพระพุทธเจ้า มีคำที่ออกเสียงต่อเต่าอยู่กี่คำ ตัวเลือกที่หนึ่ง สองคำ ตัวเลือกที่สอง สามคำ ตัวเลือกที่สาม สี่คำ และตัวเลือกที่สี่ ห้าคำครับ
เมื่อก่อนนี้ยายยัง ก่อนจะนอนยายก็สวดมนต์ข้อนี้
แต่ตอนนี้แก่ตัวแล้วไม่ได้ท่องเลย
นโมนะก็คือนอหนู โมก็คือมอม้า
แต่คำถามของเราถามว่าบทสวดมนต์พระพุทธเจ้ามีคำออกเสียงต่อเต่าอยู่กี่คำ

แม่จ๋าแม่จะเลือกตอบกี่คำ

นั่นหมายถึงว่า แม่เลือกตัวเลือกที่สาม สี่คำครับ

และรวมถึงที่ดูไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นะครับ
กำลังเอาใจช่วยครอบครัวของพี่นก

ว่าจะกู้วิกฤตให้เป็นโอกาสกับการตอบคำถาม

ในช่วงหน้าเรามาลุ้นเฉลยไปพร้อมกันครับ
กับเกมต่อชีวิตครับ

คือฝรั่งกิมจู
ที่สี่ค่ะ